ทีนี้คุณภาคภูมิถามผมแล้วว่า หาพยานมาได้อย่างไร
ไปเจอกันได้ยังไงเขาติดต่อมายังคุณชุวิตได้ยังไง หรือยังไง คุณ
คุณ ภาคภูมิผมจะต้องบอกว่าเพราะบ้านเมืองนี้
พระสยามเทวาธิราชยังคุ้มครองอยู่ พยานไม่ได้อยากมาหรอก อืม
ไม่ใช่บ้านเมืองเขาไม่ใช่เรื่องของเขา ไม่ใช่ประเทศเขา
แต่เป็นเพราะผมเนี่ย ได้ มาด้วยความฟลุกและจากประสบการณ์ของผม
จากประสบการณ์ของผมเลยหนึ่งผมคิดก่อนเลยว่า ครับ
ตำรวจมีสายผมก็ต้องมีสายผมไม่ทำงานคนเดียวอยู่แล้ว

ผมก็เช็คสายผมทันทีเลยเฮ้ยมึงเข้าไปเที่ยวที่นี่เลย

ร้านเดียวกันเลยอย่างนั้นเหรอ ต้องร้านเดียวกันสิครับ
จะไปร้านอื่นได้ยังไงไปร้านนี้เลย
มึงก็ไปกินไปเที่ยวเลยแล้วไปตีสนิทกันเลย
สามพันห้าพัน เอาเงินกูไปเลยห้าหมื่น นะเอาไปเที่ยวเลย โอ้โห
คือสั่งเหล้านะ นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้ากินยังไง
มีต่างชาติมาเที่ยวหรือเปล่าเอ๊ะต่างชาติเยอะไหม

มันไม่มีทางหรอกที่คุณจะไปเอาเด็กเสิร์ฟมาแล้วมาถาม
มันไม่ใช่ใช่ไหมวิธีการคุณก็ต้องไปตีสนิท
เช็คก่อนเลยกินเหล้าทุกวันไปทุกวันเลย
มึงกินวันนี้หมดไปหมื่นนึงจ่ายมึงหมื่นนึง
พรุ่งนี้ไปกินหมื่นห้าอะมึงจ่ายไปหมื่นห้า โอ้โห
ดังนั้นก็จะสนิทกับเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งในนั้น อืม

ก็จะต้องเอาภาพชาลีนให้ดูฮะ
จำได้ไหมชาลีนคนนี้อ่านะชาลีนที่เป็นข่าวดาราสาวไต้หวันอะจำได้
นี่นี่เพื่อนหนูคนนี้เสิร์ฟเอง

ไม่ได้เพราะผมหมดงานนี้ไปเกือบแสนแล้ว
เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังว่าผมหมดยังไง
เอาละพอบอกว่าเด็กเสิร์ฟผมไม่บอกชื่อนะ
เขาบอกโอเคเพื่อนหนูเสิร์ฟนั่งอยู่โต๊ะนี้นี่เอง
เหรองั้นมาดูสิวันนั้นมันจัดยังไงอ๋อ

ได้ขยับต่อไปละมางานวันเกิด
วันเกิดไม่รู้หรอกวันเกิดใครก็เห็นกันมากันสิบกว่าคน
อ่าอ้าวแล้วอย่างนั้นมีคนไทยเปล่าอ๋อมีมี
มีมีคนไทย
เห็นมีคนไทยผู้หญิงไทยมาคนสองคน
เอาล่ะเราได้ข้อมูลเพิ่มคือแล้วแสดงว่าผู้หญิงคนไทยเนี่ย
ยังต้องอยู่ในประเทศไทยแน่นอน

เออนี่สิจุดทูปสามดอกแล้วกัน
จุดทูปสามดอกไว้นะพนมมือจุดทูปไว้ขอให้เจอที
ก็โลกทุกวันนี้มันเป็นโลกโซเชียล ดังนั้นผมก็ต้องใช้ หลักฐานใช้ข้อมูลใช้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กระจายบอกในโซเชียลในเครือข่ายผมว่า อ่า
เพราะเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็มีอุดมการเขาเห็นความไม่เป็นธรรมเขาไม่ได้ไปด้วย
นายสกายเนี่ยเป็นคนให้เงินพอให้เสร็จเขาก็โทรมาบ่นโอ้โหเนี่ยเพราะเขาพูดไทยได้
เขาก็มาบอกโอ้ประเทศยูนี่ไม่ไหวเลยเนี่ย
นะไอโดนไถไป สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเหลือเงินอยู่ สามพัน เอง
ไม่รู้พรุ่งนี้จะกลับบ้านจะค่ารถจะพอหรือเปล่าเห็นไหม

และปรากฏว่าดาราสาวเมื่อกลับประเทศไปพูดความจริง
แต่ปรากฏว่าตำรวจไม่ยอมรับโบ้ยว่าเขาเมาบ้างอะไรเบาบ้าง
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยพูดมาโทรศัพท์หาผมคุยติดต่อกัน
ผมก็เช็คก่อนคือคุณภาคภูมิท่านผู้ชม
การที่มีพยานไม่ใช่คุณหลงดีใจอาจจะเป็นปั้นพยานเท็จมา
แต่ผมเช็คแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เขาพูดคุยรู้เรื่อง
เป็นคนมีการศึกษา และเป็นคนที่บอกผมเองว่า
ดูสิ เสร็จแล้ว ผมบอกงั้นผมขอคุยหน่อย
ได้ติดต่อพูดคุยกัน เพราะผมคุยผมยืนยันก็มีที่ผมคุย เหมือนที่ ที่เป็นข่าวในคืนวันนั้น
ยูเล่าให้ฟังหน่อยซิอะไรอย่างนั้นเขาก็เล่าบรรยายให้ฟังหมด
ผมก็จับ เรียงเหมือนนักสืบโอ นี่มันเรื่องจริงแล้ว
แล้วก็ไปกับสาวไต้หวันนะครับอ่าสาวไต้หวันรู้จักกับเพื่อนเขา
สิงคโปร์นะเขาไปเที่ยวด้วยกันพอไปเที่ยวด้วยกัน
ก็มาเจอด่านที่รัชดาหน้าสถานทูตจีนนะแม้ทำแถวบ้านผมด้วยนะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าชอบที่สุด คุณจะพัก
ผมก็กำลังแหม เข้าได้เข้าเข็ม ขอพักนิดเดียว เออ
คุณชูวิทย์ นิดเดียวคุณชูวิทย์ กำลังมันนะเนี่ย โอเค
ท่านผู้ชมแป๊บเดียวฮะนี่กำลังเข้าด่านเลยนะกำลังเข้าได้เข้า เข็มเลย ต้องจำ ไม่น่าถึงตอนไหน
แล้วก็ชาวบ้านที่ดูอยู่เขาจะได้ไม่เปลี่ยนช่อง

นั่นน่ะสิคุณต้องถามต่อไปในตอนต่อไป

หลังจากเมื่อสักครู่นี้คุณชูวิทย์เล่าให้ฟังแล้วว่า
ไปยังไงมายังไงถึงได้ไปเจอพยานคนสำคัญ
สุดท้ายเนี่ยมีสาวไทยที่เขารู้จักแล้วก็ได้คุยกับคุณสกาย

คุยกับคุณสกายแล้วคุณสกายก็เล่าให้ฟังใช่ไหมคุณชูวิทย์

ไอ้เหล้าเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะอะไร
เพราะมันใช้โทรศัพท์คุย กัน อ่า
แต่การที่จะเอาเข้ามายืนยันกับตำรวจ

ท่านผู้ชมคุณ ลองคิดตามผมดูนะ

ภาคภูมิ สมมุติว่าผมเป็นชาวต่างชาติ
ผมคงไม่มาผมอุ้ยไม่เอาไม่ใช่เรื่องของไอ
ไอจะมาทำไม นะนี่มันเรื่องของยูประเทศยู

ถ้ามาแล้วอุ้ยเดี๋ยวไอต้องไปให้การ
ต้องขึ้นศาลอีกอะ โอ้โหยุ่งเลยทีนี้
เราต้องเจอตำรวจอะไล่คนเอามันไม่ใช่ว่าเออมากระชากกระเป๋า
เอาอีกเรื่องหนึ่งไอ้นี่มันตำรวจนะ ไทยโปลิสนะ
ทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นแล้วว่าเขากลัว
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ นะครับฉายาตำรวจไทยก็ไม่เบาอยู่แล้วนะครับ ครับ
ทีนี้เราจะทำให้เขาเชื่อใจยังไงถ้าบอกว่าเอาตำรวจไปโอ้ยจริงไปกันใหญ่เลย
ก็เขามีเรื่องกับตำรวจแล้วจะเอาตำรวจไปรับเขานะไม่เอา
ดังนั้นผมชูวิทย์ก็จะต้องใช้ตัวผมเนี่ยเป็นผู้รับประกันความปลอดภัย ข้อแรก อืม
ข้อที่สอง ผมต้องจ่ายค่าเดินทาง ทุกอย่างให้ค่าที่พักค่าเดินทางค่าใช้จ่าย
เขาเป็นคนดีมากเขาเป็นคนดีมากตรงไหนครับ
ผู้หญิงคนไทยไม่เอาตังค์ผมแม้แต่บาทเดียว
ผมต้องขอบคุณเขาผ่านในรายการนี้เลยว่า เขาเป็นผู้หญิงที่มีอุดมการณ์ ได้นะฮะ
เป็นผู้ที่ให้ความกระจ่างกับสังคมไทย

ทำให้ผมได้คุยและผมก็เอาตัวรับประกัน
และผมก็ออกค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ากินค่าที่พัก
แต่ชูวิทย์รับประกันความปลอดภัยใช่ไหม
ผมยืนยันผมไปรับคุณเองเลยที่สนามบิน อืม
รับเสร็จผมนั่งไปกับคุณมากับผมเลย
พาคุณไปกินข้าวคุณไปไหนผมไปด้วย

เขาก็เกิดความมั่นใจเคยแล้วก็คุยกับผม

แล้วคุณเอ๋ยคุณภาคภูมิ
ถ้าเกิดคุณมานั่งแล้วกล้องเนี่ย

ผมถามหน่อยว่าคุณจะกล้าพูดไหม
คุณจะพูดติดขัดคุณจะจำได้ไหม

และเขาพูดได้เป็นขั้นเป็นตอน
ไล่เลียงไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้

จำได้เพราะอะไรเพราะคุยกันเป็นชั่วโมง

ไถกันเป็นชั่วโมงนะ
ในจำนวนสี่คนนั้นพูดไม่ได้หมด
ครับ แล้วแล้วแล้วคุณภาคภูมิคุณคิดดูแล้วกันว่าเรื่องนี้
เงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ทำให้ทั้งหมดเนี่ย
ความจริงปรากฏออกมาว่าอ๋อ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
มันไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่เขาเมาไม่ได้เมา

ผมไปเช็คท้ายงานหมายความว่าเขาไปงานวันเกิด
เขาไปทีหลัง เขาไปงานเขาจะเลิกอยู่แล้ว ครับ

เขาก็บอกว่าเขารู้เลยว่าเข้าไปข้างในนั้น
มันไม่มีใครเมาทำไมแกรปไปพูดว่าเขาเมา
คือคุณภาคภูมิคนสิงคโปร์เนี่ยจะไม่ค่อยโกหกหรอก
เพราะว่าสังคมเขามันไม่ได้โกหกนะ
แล้วผมยังถามเขาเลยผมบอกเอ้ยสกาย

ถ้าคนไทยไปแล้วแล้วไปโดนจับบุหรี่ไฟฟ้า

ก็คุณฟังเขาที่เขาพูดดิเขาบอกจิ๊กอาย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี